แต่ว่านี่กลุ่มนี้เขาไม่มีพักไม่มีเบื่อถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำนาแล้วก็หาเวลาว่างมาทำอาชีพเสริมสร้าง รายได้กันอีกนะคุณผู้ชมค่ะ ดี
สำหรับเกษตรกรหรือว่าชาวนาเขามีรายได้เสริมด้วยการเปลี่ยนฉลอมทำขวัญข้าวเนี่ยมาเป็นฉลอมเอาไว้ใส่กับข้าวใส่ขนมสร้างมูลค่าแล้วก็ขายได้อีกด้วย
มาดูวิธีการทำฉลอมกับกลุ่มจักสานบ้านท่าโรงตะวันตกตำบลวัดพริกจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ทางกลุ่มจักสานที่นี่เขาได้ใช้เวลาว่างเว้นจากการทำนามาร่วมกันประดิษฐ์ฉลอมไม้ไผ่ขนาดเล็กแบบที่เห็นนี่แหละเพื่อนำมาทำเป็นที่ใส่ขนมใส่อาหารโดยเขาบอกว่าดัดแปลงมาจากฉลอมทำขวัญข้าครับ วที่เคยทำไว้ในทุ่งนานึกออกไหม ในทุ่งนาเขาจะมีฉลอมอันใหญ่ๆนะซึ่งตอนนี้ฉลอมแบบเล็กๆน่ารักน่ารัก อ่า
กระจุ๋มกระจิ๋มอย่างเงี้ยกำลังเป็นที่นิยมมากในหมู่ของผู้ที่ทำอาหารจัดเลี้ยง ส่วนมากเขาจะใช้เป็นภาชนะแล้วก็ใส่กระทงใบตองลงไปอีกทีนึง อ่ามันก็จะมีความแบบสวยงามรักโลกด้วยเห็นไหมคะคุณ ไม่ต้องใช้กล่องไม่ต้องใช้พลาสติกเลยนะคะใส่ได้ทั้งอาหารไปจนถึงขนมอะค่ะก็เลยทำให้มครับ อืม ค่ะ ครับียอดติดต่อสั่งซื้อมาอย่างต่อเนื่องจนเป็นสินค้าที่ขายดีมากขายเดือนนึงเนี่ย
ชุดเลยทีเดียวนะ ซึ่งนางสาวลมเพยอาจบัวประธานกลุ่มเครื่องจักสานบ้านท่าโรงตะวันตกเล่าให้เราฟังบอกว่า เขามีการรวมกลุ่มกับชาวบ้านท่าโรงนะคะใช้เวลาว่างที่ว่างเว้นจากการทำนามาทำเครื่องจักสานจำหน่ายคือขยันมากเลยคุณดูสิแรกๆเนี่ยก็เริ่มจากการสานพัดก่อนเป็นแบบง่ายๆก่อนนะคะ อย่างแรกก็ขายดีและขายดีแล้วก็ขายต่อมาเรื่อยๆจากนั้นชาวบ้านเนี่ยก็เริ่มมีความคิดว่าจะลอง

ครับ ก็ดีค่ะดี ดีมันพอมันพอใช้พอจ่ายให้ลูกให้หลานได้กินอยู่ได้ใช้ไปโรงร่ำโรงเรียนอะไรเนี่ยสบาย
เห็นไหมเป็นอาชีพเสริมที่มันสร้างรายได้ให้กับกลุ่มชาวนา

สำหรับใครที่สนใจอยากจะอุดหนุนสินค้าภูมิปัญญาชาวบ้านแบบนี้
ติดต่อได้เลยทางโทรศัพท์หมายเลขที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะคุณผู้ชม
เราอยากจะจัดเลี้ยงใช่ไหมอยากจะสั่งซื้อเยอะ
หรือว่าใครที่ขายขนมขายอาหาร
คุณจะสั่งแบบนี้ไปใส่ขนมขายใส่อาหารขาย

เพราะว่ามันเป็นการลดการใช้ถุงพลาสติกลดการใช้โฟม
เพราะนี่คือวัสดุธรรมชาติฉลอมจากไม้ไผ่
แล้วก็ทำกระทงใบตองซ้อนข้างใน
จะได้ไม่รั่วหรือคุณใส่ลูกชิ้นปุ๊บน้ำจิ้มหยด
และที่สำคัญดิฉันว่ามันทำให้ดูอาหารมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น
ดูน่าทานขึ้นด้วยจริงน่าจะใช่
ไม่ต้องการสารเคมีเข้าไป
ดีต่อทั้งผู้บริโภคแล้วก็เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนของเขาด้วย
เพราะว่าเนี่ยชาวนาคือช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าทำนานะ
หน้าฝนทำนาแล้วก็ยังหาเวลาว่าง
ประดิษฐ์ฉลอมเพิ่มมูลค่า
ทำเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้อีกต่อหนึ่ง
ขยันอย่างนี้โอ้โหสุดยอดนะ

เงินเนี่ยมันอยู่ในอากาศมันอยู่ทั่วไปหมดอยู่ที่เราจะหยิบจับมา
ทำหากินยังไงดีไหมคะคุณ